ที่อยู่ใกล้ลุงพลเนี่ยล้วนแต่มีปัญหาแทบทั้งสิ้น

เตางอยอันโด่งดังและยิ่งดังเข้าไปใหญ่

เพลงนี้ก็ถูกปลุกผีขึ้นมา
พอปลุกผีขึ้นมาก็ด่าพี่จินด่าพี่จินเฮ้ย

ฉวยโอกาสนะ พี่จินหิวแสงหรือเปล่า พี่จิน หากินไม่สนคนตายเหรอนี่คดีน้องชมพู่นะฮะ โดนทัวร์ลงขนาดนี้ร้อนแรงขนาดนั้นสุดท้ายแล้วหลังจากเปิดปฏิบัติการไปนะฮะพี่จินก็มีการโพสต์ภาพใหม่ นี่ไง ดีใจไหม อ๋อ
โพสต์ภาพใหม่เป็นภาพอะไรโพสต์ภาพปล่อยเต่าปล่อยปลาพร้อมกับ emoticon นะ emoticon อะไรนะยกมือไหว้อะ ยกมือทุจ้า พนมมืออะประมาณนั้นคือให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปเถอะอืมพนมมืออ่า
พี่จินตลาไม่ได้แล้วหาดูไม่ได้แล้วนะครับ

ยังไม่ได้มีการลบเพราะวันนี้ก็คุณเป็นคนบอกเอง
ไม่ใช่เหรอสองคนเขายังไม่ใช่เป็นคนร้ายไง

อืม ก็เครียดตั้งแต่ช่วงแรก ไม่คุยกับใครเลยอะ
ให้ผู้จัดการส่วนตัวออกมาให้ข่าว
ใช่ค่ะคือลุงพลเนี่ยจากดาวรุ่งตอนนี้เป็นดาวร่วงเลยนะครับ